ลูกชายผู้ใหญ่บ้านครับในอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
คือไปใช้ปืนจ่อหัวพี่กู้ภัยเขา
ขณะที่พี่กู้ภัยเขาเนี่ยกำลังจะกำลังช่วยเหลือคนเจ็บ
แล้วคนเจ็บก็เป็นญาติกันด้วยนะ

เป็นความคืบหน้ากรณีที่อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสัจพุทธธรรมแห่งประเทศไทยอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ถูกญาติผู้บาดเจ็บใช้ปืนพกสั้นจ่อหัว
ช่วงประมาณสี่ทุ่มของคืนวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมาครับ
นี่เป็นภาพขณะเกิดเหตุเนี่ยฮะ

ต่อมานะครับทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นลูกชายผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตะบนวังตะเคียนแล้วก็เป็นพี่ชายนะ
เป็นพี่ชายของคนเจ็บที่เพิ่งจะพ้นโทษคดียาเสพติดออกมาจากเรือนจำได้เพียงสามเดือน
นี่จ่อแบบนี้เลยโอ้โห มันเป็นภาพที่ไม่น่าเกิดขึ้นนะครับ
ล่าสุดนายวุฒิชัยอารีพงศ์ครับเขาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยที่ถูกปืนจ่อหัว
เนี่ยพี่คนนี้เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุนะพี่
เขาประถมพยาบาลแล้วก็เอาคนเจ็บขึ้นรถพยาบาล
แล้วก็ขอให้รถพยาบาลอีกคันมารับช่วงต่อ
เพราะอะไรครับคุณผู้ชมคือระยะทางกว่าจะไปถึงโรงพยาบาลมันไกล
ครับจึงนัดรับคนเจ็บกันต่อกันที่บ้านโนนสุขภูมิ
ขณะนั้นมีรถยนต์สองคันขับตามมาเขาไม่รู้ว่าใครหรอก
เป็นชายชะกันสี่คนลงมาจากรถนะคุณผู้ชมส่ง
เสียงเออะโวยวายจะขอดูคนเจ็บให้ได้อ้างว่าเป็นญาติ
กันนะฮะตอนนั้นเขาก็บอกไปว่าพี่เดี๋ยวขอเจ้าหน้าที่
ทำงานก่อนทำงานก็คือเดี๋ยวขอส่งคนเจ็บก่อนเดี๋ยวค่อย
ขอดูหรือตามไปดูโรงพยาบาลได้ไหมนะฮะแต่ถูกผู้ก่อเหตุอะ
ผลักอกตกจากรถเลยครับนะฮะเขาโมโหครับก็เลยผลักอกผู้
ก่อเหตุกลับไปจากนั้นเกิดเหตุชุลมุนกันครับคุณ
คุณผู้ชมครับก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะชักปืนมาจ่อหัวเขานะฮะ
ขณะเดียวกันก็มีผู้ชายอีกคนตะโกนบอกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผมเนี่ยผู้ใหญ่บ้าน แล้วคนเจ็บก็เป็นลูกชาย จากนั้นก็
ไม่ไหวมีปากเสียงกันอีกครู่หนึ่งฮะสุดท้ายเขาก็รีบ
นำคนเจ็บเนี่ยส่งโรงพยาบาลกบินบุรีครับแต่ผู้ก่อเหตุ
เนี่ยก็ยังตามไปหาเรื่องที่โรงพยาบาลอีกเออทำไมเป็น

เขาผลักอกผมรอบแรกคือผลักอกผมผมก็ เขาเมาไหม ตึงนิดหน่อยครับ
ครับ แล้วผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูนะครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาคนเจ็บมาถ่ายรถก่อนเพราะ
เลยหันมาว่าน้องกูนี่น้องผมน้องผมก็ผลักผมแล้วผม
ก็ตกรถจากที่นั่งผมก็เกิดโทษะผมก็ ก็ โมโหนิดหน่อยก็เลย มีลงมา
คนครับมาสี่คนทีนี้มีคนหนึ่งมีคนหนึ่งวิ่งมาก่อนเลยเขา
แบบนี้ได้ไงมึงทำลูกกูอะไรอย่างเงี้ยครับ

ถ้าพี่เป็นพี่ของคนเจ็บนะ
พี่จะบอกว่าพี่กู้ภัยพี่รีบไปเลย
พาน้องผมไปถึงโรงพยาบาลเร็ว

จะมาขอดูทำไมกันล่ะตอนนั้นน่ะ

นี่ถ้าเป็นผมนะคุณผู้ชมผมนึกว่าถ้าเป็นผม
เพราะผมไม่เข้าใจเหตุการณ์นี้ว่าว่าทำไม

คราวนี้เนี่ยความเดือดร้อนจะเกิดขึ้นกับประชาชน

นายคงเดชเกษรทิพย์ท่านผู้จัดการมูลนิธิ
เขาบอกว่าหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ของงดการเข้าไปให้บริการ
สำหรับพื้นที่บ้านเขากระแต่
อ้าวนี่ไงอ้าวไหมล่ะ

หมู่สองตะบนวังตะเคียนเพราะอะไร
เพราะเป็นที่อยู่ของผู้ก่อเหตุ
พี่กู้ภัยเขาบอกกับผมก็เข้าใจหัวอกพี่เขานะ
เขาบอกกลัวเดี๋ยวน้องกู้ภัยจะไม่ปลอดภัย

ปืนเจาะหัวกันขนาดนี้แล้วนะฮะ
แต่นะแต่แต่พี่กู้ภัยเขาก็มีจัญญบัน
แต่เขาก็ยังไปช่วยเหลือในพื้นที่อื่นตามปกติ
แต่พื้นที่นั้นขอไว้เพราะว่าเรื่องมันยังกลุ่นอยู่
แล้วก็ได้ไปแจ้งความไว้ที่สพวังตะเคียนแล้วด้วยนะครับ
เดี๋ยวตำรวจจะออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุมาสอบสวนครับ